เอาไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะเจ้าของร้านเย็บผ้าค่ะ
คุณผู้ชมเปิดร้านตอนเช้ากำลังจะถีบจักรเลยนะคะ
เป็นจักรไฟฟ้าทำไมมันไม่ไปเอ้าปรากฏว่าไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
คุณผู้ชมรู้ไหมคะเกิดอะไรขึ้นมีพระมาแอบตัดสายไฟหน้าร้านของเธอ
พระมาแอบตัดสายไฟเห็นไหมคะเห็นพฤติกรรมหมดเลยอะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมทีนี้เราก็ลงพื้นที่ไปนะคะ
ไปที่ร้านเย็บผ้าตรงนี้ใกล้กับวัดนันทิการามนะคะ
อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะคุณผู้ชมนี่นี่ดูพฤติกรรมของพระรูปนี้ก่อนนะคะ
ไปตรวจสอบมาแล้วเป็นพระจริงด้วยเป็นพระจริงด้วยค่ะ
นะคะนี่เห็นไหมโอ้โห ตัดแบบเล่นใหญ่มากเลยค่ะ
ทำไม โกรธอะไรกันมา ตัดแบบจริงจังมากเลย
พี่เบิร์ตพี่ตั้งข้อสังเกตถูกเลยเขาโกรธเคืองกันมาค่ะคุณผู้ชม
แล้วถามว่าโกรธอะไรอะเราไปคุยกับฝั่งเจ้าของร้านก่อน
เจ้าของร้านเย็บผ้านี่ค่ะคุณป้าสำริทนะคะคุณป้าบอกว่า
ตอนเช้าเนี่ยป้าเนี่ยจะมาเปิดร้านตรงนี้เปิดเป็นร้านเย็บผ้า
พอกำลังจะใช้จากไฟฟ้าอ้าวทำไมไฟดับ
มาดูกล้องวงจรปิดเห็นพระมาตัดสายไฟ
ทีนี้เราก็ถามป้าป้าไปมีเรื่องอะไรกับพระรูปนี้มาก่อนไหม
บอกว่าเคยก่อนหน้านี้เคยมีเรื่องขัดแย้งกัน
ก็คือคุณป้าเนี่ยบ้านอยู่ใกล้วัดถูกไหมคะ
ป้าก็เคยไปใช้ห้องน้ำที่วัดแต่มันมีห้องน้ำสองฝั่ง
คือฝั่งคารวาสทั่วไปกับฝั่งของพระสงฆ์
ป้าเนี่ยเคยไปใช้ของฝั่งพระสงฆ์ทีเนี้ยพระรูปเนี้ย
เราไปตรวจสอบมาแล้วนะคะชื่อว่าพระภัยจิต
พระภัยจิตเนี่ยแกก็มาต่อว่าป้าสำริดนะคะไปใช้ฝั่งนู้น
อย่ามาใช้ฝั่งนี้อย่ามาใช้ฝั่งสงฆ์
ทีนี้ป้าก็ถามไปอ้าวทำไมจะใช้ไม่ได้

ห้องน้ำตรงนี้ถึงจะเป็นห้องน้ำสงฆ
แต่ทานโทษนะคะเงินประชาชนเป็นคนบริจาค

ก็เลยวอนไปที่สำนักพระพุทธศาสนา
ของจังหวัดขอนแก่นเข้ามาตรวจสอบนะคะ

เพราะป้าบอกว่าแหมมันเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมเลยนะคะ
สินป้าเองก็เสียหายอีกด้วย
ฟังป้าเล่าไปแล้วเราต้องฟังความสองฝ่าย
ดีนี่กำลังสงสัยส่วนตัว
แล้วทำไมป้าไม่ใช้ห้องน้ำฝั่งคาราวาสอะ
ป้าแกบอกว่าอ้าวก็ฉันบริจาคไปอะใช้ฝั่งไหนก็ได้ป่ะ แต่แต่

คือฝั่งพระแต่ว่าคุณป้าก็เป็นศรีกานะ
จะไปใช้ห้องน้ำฝั่งพระมันก็

มาลองฟังพระภัยจิตหน่อยนะคะ

ต้องการให้แม่ค้ารายนี้ย้ายไปตั้งร้านที่อื่น
เพราะมีปัญหาความขัดแย้งมาหลายเรื่องแล้ว

เข้ามาใช้ห้องน้ำสุขาของพระภายในวัด

ให้ไปใช้ฝั่งที่เป็นของญาติโยม
แต่กลับถูกแม่ค้ารายนี้ก็คือป้าสำริทเนี่ยตะคอกใส่
เรื่องที่สองก็คือแม่ค้ารายนี้
เอาตู้เก็บของมาไว้ในวัด
เพื่อที่จะเก็บผ้าแล้วก็อุปกรณ์ส่วนตัว
โดยที่ไม่บอกกล่าวทางวัดก่อน
แล้วเรื่องที่สามก็คือการตั้งร้านบนทางเท้า
ทีนี้พระภัยจิตแกก็บอกว่า
คือเวลาอัตมาเนี่ยไปบินทบาทเวลาเดินไปเดินกลับเนี่ย
มันไม่สะดวกต้องลงไปเดินบนพื้นถนนนะคะ
อาจจะอันตรายนะคะแล้วก็เรื่องที่สี่ที่
พระภัยจิตท่านติดใจเนี่ยก็คือ
เคยเอาจีวอนมาเย็บที่ร้านของป้าสำริท
แต่ป้าสำริทเนี่ยพูดจาเหน็บแนมในธรรมนองที่ว่า
หลวงพ่อเรื่องเยอะหลวงพ่อเรื่องมาก
ก็เลยทำให้เก็บไว้ในใจแล้วกลายเป็นปุ่มแค้น
มาก่อเหตุแบบนี้ขึ้นในที่สุดค่ะ เป็นความขัดแย้งตั้งแต่ตอนนั้น บัดที่นี่ สาเหตุครับบัดที่นี่สาเหตุที่ต้องไปดึงสายไฟเขานี่ด้วยวัตถุประสงค์หยังอยากได้สายไฟหรือว่าอยากได้หยัง โอ้ย มันสะสมมาตั้งแต่หัวละ โน่น เจ้าไปเห็นอย่างลูก เขาก็กดดัน เที่ยมันว่า ครับเพื่อวัตถุประสงค์คือ หยัง บ่